ขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้นะคะ คุณสุภาพคลี่ขจายจะมาพูดถึงประเด็นที่มีการอภิปรายอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการเลือกตั้ง คือมีการพูดถึงการเลือกตั้งทั่วไปครั้งล่าสุดที่ผ่านมาว่ายังพบว่ามีการทุจริตอยู่เลย แล้วการเลือกตั้งท้องถิ่นที่กำลังจะเกิดขึ้น สุ่มเสี่ยงที่จะเกิดการทุจริต
หรือเปล่าติดตามจากคุณสุภาพได้เลยค่ะ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ค่อนข้างจะชัดเจนแล้ว
ว่า ไม่ปลายปีนี้ก็ต้นปีหน้า
ก็จะมีการเลือกตั้งท้องถิ่น คือเลือกตั้งนายกอบจ นายกอบต.
นายกเทศมนตรี เขาเรียกกันว่าการเลือกตั้งท้องถิ่น
ในสภาเมื่อวันพุธที่ผ่านมา
กรกต ได้ไปรายงานผลการดำเนินงาน
กับสมาชิกสภาผู้แทนราษดร
ผมเอาเรื่องนี้สองเรื่องนี้มาโยงกัน

การเลือกตั้งท้องถิ่นที่จะมีขึ้นคราวนี้
ถ้ากรกตไม่ปรับวิธีการทำงาน
จะแก้ปัญหาการซื้อเสียงในระดับการเลือกตั้งท้องถิ่นไม่ได้
จะมีการซื้อเสียงกันมโหลานเลยล่ะครับ
แล้วพอซื้อเสียงลงทุนมาก
ก็เข้ามามีตำแหน่งแล้วก็มาถอนทุนกันอีก

ฉะนั้นที่เอามาฝากไว้วันนี้ก็คือ

ที่สอสอเขาอภิปรายกันมากเมื่อวันพุธ

เขาอภิปรายกันว่าการเลือกตั้งสอสอ
ช่วงที่ผ่านมาเดือนมีนาคมหกสองเนี่ย

เป็นการเลือกตั้งที่มีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงกันมากที่สุด
กว่าทุกครั้งที่ผ่านมา
ซื้อสิทธิ์ขายเสียงกันมากที่สุดกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา
แล้วย้อนกลับไปว่า

คนร่างรัฐมนูลตอนนั้นจำได้ไหมครับ
อภิปรายกันใหญ่โตเลย
ว่าวิธีการที่จะแก้ปัญหาทุจริตคอลลับชั่น
จากข้าราชการหรือนักการเมืองให้ได้เนี่ย
ก็คือต้องกันกรอง
อย่าให้คนไม่ดีเข้ามาในสภา
วางกับดักไว้สารพัด
ไม่ให้มีการซื้อเสียงเข้ามา
ถ้าซื้อเสียงเข้ามาเดี๋ยวก็มาถอนทุนเหมือนเดิมอีก
รัฐมนูลเขียนมัดไว้เยอะ

วางกับดักไว้เยอะเลยว่าทำอย่างนี้ไม่ได้
ทำอย่างนั้นไม่ได้ทำอย่างโน้นไม่ได้
จะมีวิธีการต่างนานาที่จะคอยสอดส่องจับผิด

จนกระทั่งทำให้เรามีความหวังว่า
เอาล่ะ การเลือกตั้งคราวนี้
รัฐมนูลกำหนดไว้เข้มแข็ง
กฎหมายลูกกำหนดไว้เข้มแข็ง
มีกฎระเบียบกรกตออกมาเยอะแยะ
ผมเนี่ยไปสัมภาษณ์เลขากรกต.

น่าจะซื้อสิทธิ์สายเสียงกันน้อย

แต่ว่าพอฟังสอสอที่เขาอภิปรายกันในสภาวันนั้น

เป็นการเลือกตั้งที่มีการซื้อเสียงกันมากที่สุด
แต่ก่อนนี้เราก็ได้ยินคร่าวจากคนนอก
แต่พอฟังคนในที่เขาแข่งขันกันเอง

ผมก็เชื่อว่าเป็นเรื่องจริง
ว่าการเลือกตั้งคราวนี้ใช้เงินกันมากที่สุด
แต่มันทำอะไรไม่ได้ครับ

คุณรังสิมารอดรัศมี
สสประชาธิปัตย์ สมุทรสงคราม
ออภิปรายในสภานี่บอกว่าโอ้โห

แจกเงินซื้อเสียงกันอยู่ที่บ้านโจงครึ่มเลย

ไม่มีปกปิดไม่มีเม้มไม่มีปิดบัง

เขาบอกเจ้าหน้าที่ไม่มีมีกันอยู่แค่สองคน
ต้องทำงานโน่นทำงานนี่เยอะแยะ
นี่ขนาดไปบอกให้เห็นจ่านะ

รัฐมนูลไปเปลี่ยน บุคลากร ที่ทำงานการเลือกตั้ง
แต่ก่อนเรามีกรกตจังหวัด
มีกรกตจังหวัดเนี่ยคนร่างรัฐมนูลบอกว่า
ต้องมานั่งกินเงินเดือนสี่ปีห้าปีถึงจะเลือกตั้งทีนึง
ช่วงที่ไม่เลือกตั้งก็ไม่เห็นทำอะไร
กินเงินเดือนภาษีประชาชนไม่คุ้ม
ฉะนั้นยกเลิกกรกตจังหวัด
แล้วเอาใครมาช่วย ก็ไป เอาไปกำหนดตำแหน่งขึ้นมา
เรียกว่าผู้ตรวจการเลือกตั้ง
จังหวัดหนึ่งมีเจ็ดคนแปดคนแล้วแต่
แล้วผู้ตรวจการเลือกตั้งเนี่ยไม่ได้กินเงินเดือนตลอดนะ
จ้างเข้ามาทำงานในช่วงที่มีการเลือกตั้ง
ก่อนการเลือกตั้งหลังการเลือกตั้ง
เสร็จหน้าที่แล้วหมดหน้าที่
เรียกว่าผู้ตรวจการเลือกตั้ง
แล้วถ้าเผื่อเอาคนในจังหวัดนั้นมาเป็นผู้ตรวจการเลือกตั้งในจังหวัดนั้นเอง
เดี๋ยวก็ถูกครอบงำเพราะรู้จักคุ้นเคยกับผู้สมัคร

นายกอไปอยู่อยู่สลับจังหวัดกันว่าอย่างนั้นเถอะ

ไปอยู่ในจังหวัดที่ไม่รู้จักใคร
สุดท้ายขึ้นมาก็ไปเป็นตาบอดคำช้างทำอะไรไม่ได้อีกครับ
เขาซื้อเสียงกันโครมโครมโครม
ผู้ตรวจการเลือกตั้ง ทำอะไรไม่ได้
ท่านดูสิครับการเลือกตั้งคราวนี้ที่บอกว่าซื้อเสียงกันมากมาย

เจอใบเหลืองเลือกตั้งใหม่กี่คนนะฮะ
แต่ลองกลับไปดูรัฐมนูลปีสี่สิบปีห้าสิบสิ
เลือกตั้งสองสามครั้งที่ผ่านมา
เจอใบแดงเยอะแยะไปหมด
เจอใบเหลืองต้องเลือกตั้งใหม่ตั้งไม่รู้กี่เขต
เขตเลือกแล้วเลือกอีกเลือกแล้วเลือกอีก
สามหนสี่หนถึงจะสะเด็ดน้ำ
นั่นคือ รัฐมนูลเก่า

พระราชบัญญัติเลือกตั้งเก่า
แต่ทำไมทำไมเขาได้ผลมากกว่า

เขามีวิธีการทำงานที่เฉียบขาดกว่าเด็ดขาดกว่า
ฉะนั้นตัวบทกฎหมายอย่างเดียวเนี่ยไม่สำคัญหรอกครับ
มันสำคัญว่าคุณใช้มันเต็มที่ไหม
ดาบมีแต่ว่าวางดาบไว้ที่บ้านเฉย
ไม่เอาไปฟาดฟันใครมันจะได้เรื่องอะไรล่ะครับ
กรกตก็มีดาบกรกตมีกฎหมายในมือเยอะแยะ

สืบจับเองสอบสวนเองลงโทษเอง
แต่ก็ทำอะไรไม่ได้
สอสอเขาบ่นว่าเลือกตั้งมากที่สุด
คราวนี้ซื้อเสียงมากที่สุดจ่ายเงินกันมากที่สุด
แล้วคอยดูการเลือกตั้งท้องถิ่นสิ
หนักกว่าเลือกตั้งสอสอเพราะอะไรครับ
จำนวนคนที่ไปลงคะแนนเนี่ยน้อย
อย่างเลือกตั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
เขาซื้อเสียงกันหัวหนึ่งตั้งไม่รู้กี่พันนะ
เพราะอะไรนะเพราะคนที่จะมาเลือกตั้งมีประมาณหนึ่งร้อยคน
ซื้อเกกันอยู่อย่างนั้นคนนี้ให้หนึ่งพันคนโน้นให้สองพัน
คนโน้นให้สองพันไอ้คนนี้ให้สามพัน
เกกันไปเกกันมา สี่พัน ห้าพัน ต่อหนึ่งคนนะครับ
แล้วพอได้ขึ้นมาแล้ว มีเหรอฮะไม่ไปถอนทุน
ฉะนั้นปปชเขาจึงยืนยันไงว่าเลือกตั้งการบริหารส่วนท้องถิ่น
นักการเมืองส่วนท้องถิ่นเนี่ย ทุจริตกันมากกว่านักการเมืองระดับชาติอีก
สอสอเดี๋ยวนี้เขาไม่ให้ยุ่งกับเรื่องเงินเรื่องทองแล้วครับ
ไปทำอะไรไม่ได้แต่นายกอบจนายกอบตนายกเทศมนตรี
จัดซื้อจัดจ้างโครงการโน่นโครงการนี่รับเหมาก่อสร้าง อยู่กับคนพวกนี้ทั้งนั้น
ฉะนั้นวันนี้ขีดเส้นใต้การเมืองก็อยากจะฝากมาถึงว่า
กรกตมีโอกาสแก้ตัวอีกทีหนึ่ง กับการเลือกตั้งท้องถิ่น
อย่าปล่อยประละเลย ให้โกงกันเจิงครึ่ม เหมือนเลือกตั้งสอสอ
จ่ายเงินกันมโหลานแต่ทำอะไรไม่ได้
รอดูกันอีกทีหนึ่งครับกรกตครับ
และนี่คือขีดเส้นใต้การเมืองของวันเสาร์นี้